เฉียดไปในแวดวงการเมืองหน่อยสำหรับตลกชื่อดังสองท่านเป็นตลกอาวุโสแล้วค่ะ
ประเทพนะครับป่าเทพแล้วก็คุณหยองลูกหยีนะครับ
คือทั้งคู่ก็มักจะมาพูดถึงเรื่องของการเมืองอยู่เป็นประจำในช่วงเวลานี้
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับมันก็มีกระแสขึ้นมาอีกนะฮะ
ถึงขั้นเป็นดราม่าในโลกออนไลน์อันนี้เป็น บอกกรลายจุดที่เขาออกมาโพสต์ตอบโต้
ว่าคุณหยองลูกหยีกับคุณเทพโพงามเนี่ยถ้าจะวิจารณ์คาร์ม็อบอยากให้ศึกษาก่อน
ก่อนจะให้ความเห็นสักหน่อยก็ดี ผมรู้ว่าพวกคุณเล่นตลกได้
แต่ที่ไปกล่าวหาว่าจ้างเขมรมาม็อบโดยมีพักพักหนึ่งหนุนหลัง
นอกจากไม่ตลกแล้วนี่ฮะเขาบอกว่ายังอุบาทแล้วก็เป็นความเห็นที่เกรดตามมาก
สืบเนื่องจากนี้ครับท่านผู้ชมครับในเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพของป่าเทพโพงามนะฮะ
ล่าสุดได้ไลฟ์เอาไว้เมื่อสิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ไลฟ์ล่าสุดคือภาพขวามือนะครับซ้ายมือนั่นคือป่าเทพที่อยู่ที่ร้าน
ดูภาพนี้เลยนี่นะฮะเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพไลฟ์สิบสี่กันยายน
เมื่อคุณหยองลูกหยีแวะไปเยี่ยมป่าเทพที่ไร่ที่บ้านโป่งราชบุรี
เขาก็ไลฟ์คุยกันคุยกันหลายเรื่อง แล้วสุดท้ายก็ไปที่เรื่องการเมืองด้วยนะ
คุณหยองลูกหยีก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของคนที่อุดมการทางการเมืองไม่ตรงกัน
ไม่เหมือนกันและพูดไปถึงเรื่องของการชุมนุมของม็อบที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงบอก
มีหัวคะแนนของบางพักเข้าไปสนับสนุนแบบนั้นแบบนี้ ป่าเทพ
เอาชีวิตกูตายก่อนก็ได้กูไม่เป็นไร นะเพื่อประเทศกูแล้วก็ให้เพื่อลูกหลานกูทุกคนเลย

พวกนี้เป็นม็อบขี้ยาโดยพวกหัวคะแนน

แล้วมันจะมีพวกหัวคะแนน

ตามชานเมืองเนี่ยมันจะจ้างไอ้พวกขี้ยาเนี่ย

ผมมองว่าแค่ขยิบมือนะไอ้
มันจะมีเหมือนกุ้ยยังไงไม่รู้สภาพ

นี่ฮะก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ย

เหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
เราก็เลยสอบถามไปยังบอกกรลายจุดนะฮะ ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเขมร ไม่เรื่องยาบ้า หรือไปไปว่าพรรคการเมืองว่าเป็นพรรคล้มเจ้าอะอยู่เบื้องหลังคาร์ม็อบอะ มันเป็นเรื่องที่เกินเลย มันไม่ตลกนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตลกก็แล้วแต่แต่ว่าจริงๆมันไม่ตลก
ผมรับฟังความเห็นได้นะอย่างเช่นถ้าเขาเขาวิจารณ์บอกว่าเนี่ย
เออเนี่ยที่ใช้วิธีการคาร์ม็อบเนี่ย เพราะว่าจะได้คนดู
จะได้ดูว่ามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆเพราะรถมันใหญ่กว่าคนใช่ไหม แต่จริงๆอะคนมาร่วมคาร์ม็อบเยอะนะมันเป็นการการวิจารณ์ที่ไม่มีคุณภาพไม่มีอยู่บนฐานความเป็นจริง อ่านี่ก็เป็นล่าสุดนะครับความเคลื่อนไหวหลังจากที่
เทพกับคุณหยองลูกหยีเขาคุยเรื่องการเมืองกัน ใช่ค่ะ
มันก็เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์วันนี้ไงฮะที่คนก็พูดถึงกันเยอะ ครับ ช่วงนี้ก็ยังมีนัดชุมนุมกันอยู่แทบทุกวันอยู่เหมือนเดิมนะฮะในการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ